เรื่องราวของความรักความห่วงใหญ่
เอ้าคุณแฟนนะครับก็ต้องห่วงใย
แฟนสาวของเราเป็นธรรมดาหนุ่มก็ต้องดูแล

คือยังบางทีนะผู้หญิงเนี่ยนะเขาสระผมเสร็จ

ให้คุณแฟนคุณสามีทำให้

ดูความน่ารักของผู้ชายคนนี้ฮะ
เอ้า ความซวยบังเกิดแล้วครับคือ ในจังหวะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ในจังหวะนี้ผู้ชายคนนี้เขาหนีบผมให้คุณแฟน

หนีผมไปด้วยมันก็เพลิดเพลินเจริญใจดี
หลุดไปแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดไปแล้ว
หลุดหลุดหลุดลูกบอลหลุดเข้าประ
ผมหลุดออกมาเป็นยวงเลยครับ
ดูสิครับก็มันนานไป
ตายแล้วทำไงเก็บหลักฐาน
ไม่มีอะไรนี่ตัวเอง เออตัวเอง

สวยจริงเลยผมตัวเองนี่นุ่ม
ราวกับปุ๋ยไฟล์โอ้โหแฟนก็เออก็เชื่อใจ
ก็ดีนะจ๊ะแต่ทำไมผมเรามันรู้สึก

เบาบาง มันเบามันเหมือนแหว่ง

แล้วยาวมากเขารักผมเขานะ
วันดีคืนดีเขารู้ว่าผมเขาหายไปแล้วก็
วันนั้นเป็นวันที่คุณจะงานเข้ามากเลยนะครับ

ว่าเป็นห่วงเป็นใยในชีวิตจริง
ที่ดูแลคุณแฟนหรือคุณภรรยาได้อย่างดี
แต่ว่าดิฉันแนะนำนะว่าบอกความจริงไปเถอะค่ะ
เพราะถ้าหากว่ารู้ทีหลังเรื่องใหญ่กว่าเดิมนะคะ

เป็นคนอย่างนี้แหละจริง